ปฐุมยูเนเต็ดรองแชมป์ไทยลีกนะครับไปแข่งขันที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ
แปดสิบพรรษาจังหวัดนครราชสีมาหกโมงเย็นวันนี้นะครับความพร้อมก่อนเกมคู่นี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ภายใต้การคุมทีมของทางด้านอิชิอิกุญซือชาวญี่ปุ่น
ได้สามผู้เล่นที่ไปฝึกฟุตบอลกับเลสเตอร์กลับมาแล้วนะครับ
ทั้งสุประชัยใจเด็ดสุพนัทเหมือนตาแล้วก็รัตนากร
ใหม่คามิกลับมาร่วมทัพนะครับส่วนผู้เล่นอื่นๆไม่มีปัญหานะครับ
ทั้งสี่แข้งต่างชาติหน้าใหม่พร้อมประสานงานกับนักเตะ
แกนหลักอย่างธีรทรบุญมาทันพรรษาเหมวิบูลย์พีรดลฉ่ำรัศมีนะครับ
เรียกได้ว่าฟูลทีมเต็มร้อยเลยนะครับสำหรับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ส่วนทาง บี จี ปทุมของมาโกโตะเทกุระโมรินะครับไม่มีแข้งตัวหลักได้รับบาดเจ็บทุกคน
พร้อมลงสนามแบบฟูลทีมเช่นกันนะครับสองนักเตะใหม่ที่เพิ่งซื้อเข้ามาก็พร้อมลงสนามนะครับ
ทั้งพิธีวัฒน์สุขจิตธรรมกุลแล้วก็เจริญศักดิ์วงกรนะครับแล้วก็ส่วน สองพี่น้องนะครับ
อิราฟานกับอิกซานก็พร้อมลงสนามด้วยกันส่วนคู่กองหน้าน่าสนใจนะครับ
ก็จะนำโดยธีรสินแดงดาแล้วก็เดียโก้หลุยซานโตนะครับ
ผลงานทั้งสองทีมครับพบกันมาทั้งหมด สามสิบเอ็ด ครั้งนะครับ
สองครั้งนะครับแต่ว่าสถิติการพบกันห้าเกมหลังสุด
รวมถึงในไทยลีกฤดูกาลที่ผ่านมานั้นเป็นทาง บี จี ที่ทำได้ดีกว่านะครับ
สามารถเก็บชัยชนะได้ทั้งหมด ห้า นัดรวดนะครับ ยิงได้ หก แล้วก็เสี่ยงเพียงประตูเดียวนะครับ
ในสี่เกมหลังสุดนั้นก็เป็นทาง บี จี ที่สามารถเฉือนชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ได้ทุกนัดเลยนะครับ